น้องช่องสามใช้ปืนเป็นคนปืนปลอมนะฮะ จี้ช่องเออมาจี้ที่ช่องสามแล้วก็วิ่งออกจากประตูไป
แล้วก็มี ลูกค้า อยู่ข้างในนะช่วยวิ่งไล่วิ่งไล่ไป จับได้ที่ซอยสิบนะในตลาดซอยสิบ นะแล้วกระเป๋าก็โยนโยนทิ้งกลางทาง
แล้วแล้วก็เราก็จับตัวมาที่หน้าแบงค์นะฮะ ประมาณสามสิบนาทีเราก็ตำรวจถึงก็จะมา รับตัวไปนะฮะ
เงินในกระ ดูในเงินในกระเป๋าได้สี่พันนะครับ

พ้นจากแบงค์ครับ อ่าหน้าเคาน์เตอร์
หน้าเคาน์เตอร์เลยฮะ ครับ เหตุเกิดตอนประมาณกี่โมง ประมาณสองโมงสองโมงสองโมง
ประมาณนี้แหละฮะสองโมงสิบเราเราเนี่ยฮะ

เรามารู้ไอ้ตอนหลังว่าเป็นปืนปลอม ก็ได้ประมาณสี่พัน
ครับผมประมาณสี่พัน ดูไทยรัฐ